เขานัดกันมาห้าคนจะมาทำรายงานส่งคุณครู
ก็นัดไปทำแถวๆริมตลิ่ง ทีนี้ค่ะ พอทำรายงานแล้วเนี่ยเขาก็มีการลงไปเล่นน้ำกัน

ปรากฏว่าเด็กสามคนจมน้ำค่ะ
แล้วก็ช่วยมาได้สองคนอีกหนึ่งคนเนี่ยเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็น ประมาณสี่โมงเย็น
ซึ่งตำรวจสภ.เสาไห้เขาก็ได้รับแจ้งเหตุนะคะว่ามีนักเรียนป ห้าเนี่ยจมน้ำสูญหายไปหนึ่งคน
ในแม่น้ำป่าศักดิ์พื้นที่อำเภอเสาให้ที่จังหวัดสระบุรี
ทีนี้ชุดประดาน้ำมาจากหน่วยกู้ภัยสว่างรัตนสระบุรี แล้วก็ชุดประดาน้ำหน่วยกู้ภัยอยุธยาจุดท่าเรือเนี่ย
รีบไปเลยนะคะไปช่วยกันค้นหาพอไปถึงก็เจอชาวบ้านเจอญาติพี่น้องของเด็กเด็กอะค่ะ
รออยู่ริมตลิ่งแล้วก็ร้องไห้แม่ของเด็กเนี่ยนะร้องจนเป็นลมเลยอะ
ชุดประดาน้ำก็ลงไปงมค้นหาประมาณสักครึ่งชั่วโมง ก็นี่ค่ะ เจอร่างของเด็กหญิงยารินดาโนราอายุ สิบเอ็ด ปี
ก็เอาขึ้นมาบนฝั่ง แล้วก็ให้แพทย์ชนะสูตรศพเบื้องต้นนะคะ
แม่ก็ร้องไห้เสียใจใหญ่เลย ทีนี้มีชาวบ้านก็คือนายสมนึกศรีเนตรอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาก็นั่งตกปลาอยู่ก็เห็นว่าเด็กเนี่ยเล่นน้ำกันอยู่สามคน
อีกสองคนไม่ได้ลงไปเล่นน้ำกับเพื่อนนั่งอยู่ริมตลิ่ง
แต่ทีนี้เด็กสามคนที่อยู่ในน้ำเนี่ยเหมือนกับจะหมดแรงอะค่ะ
เขาก็ตะโกนบอกเพื่อนที่ตกปลาด้วยกันเนี่ยเอ้าไปช่วยเด็กหน่อยเด็กจะจมน้ำ
ตะโกนไปไปช่วยมาได้สองคนอีกคนนึงจมน้ำนะคะ
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยก็เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งจากการสอบสวนก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุน้องทั้งห้าคนเขานัดมาทำรายงานกัน
เขาทำรายงานเกี่ยวกับประเพณีแข่งเรือยาวไงคุณ ครับ
ซึ่งมันก็เป็นประเพณีพื้นบ้านก็นัดมาทำที่ริมตลิ่งแบบนี้ค่ะ
หลังจากนั้นก็ชวนกันไปเล่นน้ำซึ่งก็มาเกิดเหตุสลดขึ้น
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำศพส่งให้แพทย์โรงพยาบาลเสาให้ชนะสูตรนะคะ
แล้วก็มอบให้กับญาติเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ ครับ